ค่ะทีนี้ค่ะเรามาสรุปสถานการณ์การชุมนุมวันนี้กันสักนิดนึงค่ะ

คือนัดรวมตัวกันตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
คือก็จะเห็นคนไปร่วมรวมตัวกันก็สักประมาณบ่ายสามห้าสิบก็เดินทางกันเข้าไปเยอะแล้ว
ทีนี้ค่ะสี่โมงเนี่ยกมลชนได้นำบันไดมาพาดปีนขึ้นไปบนอนุสวรีนะคะ
แล้วก็นำผ้าสีดำขนาดใหญ่มาคลุมบริเวณพันแว่นฟ้า
ผู้ชุมนุมทำกิจกรรมขึงป้ายผ้า

กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ก็มีการคลุมผ้าโปรยกระดาษ
บอกว่าเป็นการแสดงออกให้เห็นว่านี่คือความมืดมนต์ของประชาธิปไตย

มีการจัดกิจกรรมเขียนช็อกบนพื้นผิวถนน

คนก็มาร่วมกิจกรรมกระจายตามจุดต่างๆรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แกนนำประกาศจะปราศัยถึงเรื่องสสสวพรรคร่วมรัฐบาล
ปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลที่ผิดพลาด

เป้าหมายก็คือต้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกทันที

นี่คือการขึ้นป้ายผ้าเอาไว้แบบนี้นะคะ
ในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยเนี่ยค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกทศพลอำภัยพิพัฒน์กุล

ก็นำกำลังมาดูแลความเรียบร้อย
และดูเรื่องของการจราจรโดยรอบด้วยค่ะ